ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
วันนี้จะย้อนไปนู่นเลยฮะสิบสองปีที่แล้ว
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับมีคดีโหดเยี่ยมเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ตลิ่งชันนะฮะคนร้ายนี่โหดมากยิงเด็กนะฮะ
ยิงผู้หญิงแล้วก็หั่นศพเด็กนะฮะเอาไปทิ้งที่บ้านร้างด้วยนะครับ
เปิดแฟ้มคดีดังวันนี้ฆาตกรรมสะเทือนขวัญฆ่าหันศพเด็กชายห้าขวบครับ
สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้พบชิ้นส่วนร่างกายเด็กชายวัยห้าขวบ
ถูกหั่นเป็นชิ้นแยกใส่ถุงขยะสีดำสี่ถุง
ทิ้งไว้ที่หมู่บ้านร้างย่านตลิ่งชันสภาพศพถูกตัดตั้งแต่ลำคอ
มีรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่แก้มขวาทะลุศีรษะ
คราบเขม่าวดินปืนติดที่ริมฝีปากคาดถูกยิงระยะประชิด
แขนทั้งสองข้างมีรอยกระสุนและที่ลำตัวถูกยิงเข้าท้องทะลุหลัง
รวมสี่นัด ในเวลาไล่เลี่ยกันมีผู้พบศพหญิงปริศนา
ริมถนนในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ลำคอด้านซ้าย
หน้าอกทะลุหลังและราวนมซ้ายรวมสี่นัด
คาดว่าถูกฆาตกรรมจากที่อื่นแล้วนำมาทิ้งเพื่ออำพราง
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีเชื่อว่าสองเหตุการณ์มีความเชื่อมโยงกัน
แนวทางการสืบสวนมุ่งประเด็นไปที่เด็กชายและผู้หญิงเป็นแม่ลูกชาวเกาหลี
ถูกแก๊งเพื่อนร่วมชาติฆ่าล้างหนี้หรือจับตัวเรียกฆ่าไทย
จึงเตรียมส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ศพทั้งสองเพื่อหาความเชื่อมโยง
ที่ มารดาเขาถูกยิงเสียชีวิตที่ท้องที่ลาดหลุมแก้ว เพราะว่าเบื้องต้น
แต่พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับผู้บัญชาก็เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับ
กลางดึกวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
มือสังหารติดต่อขอมอบตัว

สารภาพสังหารสองแม่ลูกจริง
โดยศพที่พบในจังหวัดปฐุมธานี
คือสุนันศรีสุวรรณแฟนสาว
ส่วนศพเด็กคือเด็กชายโชมากิโน
ลูกชายของสุนันกับสามีชาวญี่ปุ่น
เหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญเริ่มขึ้น
เที่ยงคืนวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อย
สิริพงศ์ขับรถแท็กซี่ไปรับสุนัน
น้องโชว์และน้องมิ้นลูกสาววัยสิบสามปีของสุนัน

ระหว่างทางสุนันบังคับให้ฆ่าสามีเก่าชาวญี่ปุ่น

โดยใช้คำพูดถากถางว่าไม่มีน้ำยา
ให้ไปฆ่าคนแค่นี้ทำไม่ได้
ชาตินี้เป็นได้แค่คนขับแท็กซี่
และสักวันจะถึงคิวตัวเอง

เขานำศพสุนันทิ้งข้างทาง
แล้วขับรถไปที่บ้านพักอำเภอบางบัวทอง

นำศพน้องโชว์ไปลงมือชำแหละ

ส่วนน้องมิ้นที่ถูกยิงห้านัด
ได้ทำแผลให้ก่อนส่งโรงพยาบาล
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
เนื่องจากขัดแย้งจากคำให้การของน้องมิ้น
ที่ยืนยันขณะนั่งรถแท็กซี่
แม่ของเธอไม่ได้มีปากเสียงกับผู้ต้องหา

ชักปืนออกมายิงทุกคนในรถ

ผู้ต้องหาสงสารจึงนำส่งโรงพยาบาล
ไม่เพียงเท่านั้น ตำรวจพบเช็คเงินสด หกแสน บาท
รวมถึงทรัพย์สินอีกหลายรายการของผู้ตาย

เชื่อเป็นการฆ่าล้างหนี้
คดีนี้สารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
ประหารชีวิตจำเลยสถานเดียว
สิริพงศ์ยอมรับโทษไม่ยื่นดีกาสู้คดีต่อ